โบราณสถานและศิลปะโบราณวัตถุเนื่องในพระพุทธศาสนาสมัยสุโขทัยที่ยังปรากฏมาจนถึงปัจจุบัน
นอกจากเป็นหลักฐานของความเลื่อมใสธนุบำรุงศาสนาด้วยศรัทธายิ่งแล้ว
ยังพบข้อความในจารึกอุทิศส่วนกุศลถวายบูรพกษัตริย์ผู้ล่วงลับด้วยความกตัญญู
เช่น ที่วัดศรีชุมแห่งนี้พบศิลาจารึกในอุโมงค์สันเสริญเกียรติคุณพระมหาเถรศรีสัทธาราชจุลามณีหลานพ่อขุนผาเมือง
มีความตอนหนึ่งเล่าถึงการบำเพ็ญกุศลสร้างถาวรวัตถุต่างว่า
พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชนั้นให้สร้างเจดีมีคุณแก่เท้าพระยา
นับเป็นประจักษ์พยานแห่งการถวายพระราชกุศลสิ่งหนึ่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน